คุณผู้ชมฮะมาตามหาตัวสาวอบตคนนี้ฮะหายออกจากบ้านไป
วันหายปริศนาด้วยนะครับ

ก็คือร่องรอยเหมือนลากวัตถุอะไรบางอย่างลงน้ำ
ทางญาติคิดว่าสาวอบตคนนี้ที่หายตัวไปจากบ้านเนี่ย
จะถูกฆ่าถูกทิ้งน้ำหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะต้องเล่าเรื่องราวนี้กันหน่อยนะฮะ
กรณีเจ้าหน้าที่อบตเพิ่มภูมิทรัพย์
อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีนะครับ
ก็คือนางสาวกวินาบุญเมษหรือว่าฝนอายุสามสิบแปดปี
หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน

ก่อนเกิดเหตุนางสาวกวินาก็มาทำงานตามปกติ
แล้วกลับบ้านในช่วงเวลาหกโมงเย็น
แต่อีกวันไม่ได้กลับมาทำงาน
เพื่อนที่อบตก็โทรหาแล้วก็ติดต่อไม่ได้นะครับ
ทีนี้เพื่อนโทรสอบถามอดีตสามีของนางสาวกวินา
ที่เรียกว่าเป็นอดีตสามีเพราะเพิ่งจะเลิกลากันไป
ก็โทรสอบถามอดีตสามีของนางสาวกวินา

บอกว่ากวีนาไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนด้วย
ทีนี้ทางนายกอบตแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ที่สพบ้านนาศาลให้ตำรวจช่วยติดตามตัว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาร้องกับสื่อ
เพื่อให้ตามตัวสาวอบตคนนี้
เพื่อนในอบตเล่าให้ฟังว่านางสาวกวินา

แต่ว่านางสาวกวินาเพิ่งจะหย่ากับสามีเมื่อสามเดือนก่อน
แต่ก็ยังพักรักษาอยู่บ้านขออภัยแต่ก็ยังพักอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน

เพื่อนรู้มาว่าเพราะอดีตสามีของนางสาวกวินาเนี่ย
หึงหวงและมีพฤติกรรมหึงหวงรุนแรงด้วย
มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ล่าสุดนางสาวกวินาได้ขอย้ายตัวเอง

แล้วท้ายที่สุดหายตัวไปนะครับ
ทีนี้เราไปคุยกับทางแม่
แม่ใครแม่ของอดีตสามีของนางสาวกวินา

ยายสุพิษบอกว่าอดีตลูกสะพ้ายกับลูกชายฉันเนี่ย

ตัวเองก็เพิ่งมารู้ว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาหย่ากัน
ไม่คิดว่าทั้งคู่จะหย่านะเพราะเห็นก็รักกันดี

อดีตลูกสะพ้ายจะขับรถส่วนตัวออกไปข้างนอก
แม่เองก็ไม่รู้นะแม่ผัวเองก็ไม่รู้ว่าลูกสะพ้ายจะไปไหน
แต่ลูกชายก็เป็นห่วงเพราะว่าฝนตกหนัก
ก็เลยอาสาขับรถกระบะออกไปส่งที่หน้ามราชพัฒน์สุราธานี
จากนั้นลูกชายก็ขับรถกลับมา

ลูกชายก็ติดต่ออดีตภรรยาไม่ได้อีกเลยนะฮะ ไม่มีเลยเขาดีกันนี่ก่อนดีกันโอ้รักกันทำได้ทุกอย่าง
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทางชุดสืบสวนมีการประชุมอีกครั้งนะครับ
ผลการประชุมเนี่ยก็ยังไม่รู้เบาะแสใดนะฮะ
ที่จะสามารถตามตัวนางสาวกวินาได้นะครับ
แต่เบื้องต้นคุณผู้ชมฮะมีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่รถกระบะของอดีตสามีของนางสาวกวินา
คือเขาบอกเก็บแล้วนะไม่พบร่องรอยหรือข้อบ่งชี้
ว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นแต่ทีนี้คุณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีคนแจ้งว่าพบร่องรอยบริเวณริมบ่อน้ำ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์
คล้ายกับมีการลากวัตถุอะไรบางอย่างลงน้ำไป
ตอนนี้กำลังประสานชุดประดาน้ำนะครับลงงมค้นหาต่อไป
และอีกอย่างหนึ่งฮะที่มีการแจ้งเบาะแสไว้นะครับ
นางสาวกวินาออกจากบ้านในวันที่ฝนตกใช่ไหม
แล้วไปที่มราชพัฒน์แล้วก็มีหญิงสาวสองคนมารับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ดูเส้นทางนะครับ
กรณีหญิงสาวสองคนที่มารับบริเวณหน้ามราชพัฒน์สุราธานีอยู่นะครับ
ว่าไปไหนยังไงต่อก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็หลักฐานนะฮะ

วันแล้วที่หายออกจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ